เป็นเหตุการณ์ที่จะพาไปรับประทานข้าวมันไก่

เพราะข้าวมันไก่ในธรรมดาแค่อุ่นเราก็พอรับประทานได้
แต่ว่ารอบนี้ข้าวมันไก่ไฟลุกท่วมครับ

คือไฟมันลุกจากตัวเตาแก๊ส แล้วก็ไปที่ถังแก๊สน่ากลัว

เนี่ยคนงานคนงานเอาถังแก๊สออกมาจากตัวเตาแก๊ส
พอเอาถังแก๊สลงมาจากตัวเตาแก๊สแล้ววางนอน
พอวางนอนยิ่งแรงไฟมันยิ่งแรง
เอาใหม่สิพอเอาถังแก๊สออกมาตอนแรกเนี่ยไฟเหมือนเบาๆแล้ว
แต่พอวางนอนเท่านั้นเองไฟลุกโชนขึ้นมา
เกือบถึงกล้องวงจรปิดฮะ
แต่เจ้าของร้านทำไมเหรอสติดีมาก
เจ้าของร้านเนี่ยมีความมีสติดีมาก
สั่งลูกน้องให้เอาน้ำเอาน้ำชุบผ้าเอาผ้าชุบน้ำ

นี่ฮะถอดเสื้อแล้วก็พยายามที่จะเอาเอาเอามือตัวเองเนี่ย
กับผ้าเนี่ยไปปิดวาวแล้วสุดท้ายเป็นไง
สำเร็จฮะรอบนี้เคราะห์ดี
ที่เจ้าของร้านสติดีลูกน้องก็ใจเด็ด
สามารถปิดปฏิบัติการไฟลุกไฟแลบข้าวมันไก่ได้สำเร็จ
เหตุการณ์นี้ตกตะลึงอึ้งไปทั้งร้านเลย
ถามลูกค้าเป็นไงอ๋อลูกค้าไปตั้งแต่แว็บไฟแรกแล้ว
แล้วจะอยู่ทำไมเล่าไปก่อนฮะเพื่อความปลอดภัย
เพราะดีมากเหตุการณ์นี้ที่ไม่มีเหตุการณ์รุนแรงไปมากกว่านั้น
นอกจากไฟลุกถังแล้วเห็นไหมข้างบนไอ้ตัวก้านไอ้ตัวคานอะ
ไฟมันไปไหม้อยู่ข้างบนด้วยแต่ไม่มีอะไรรุนแรงนะ
จบด้วยสถานการณ์ที่ไม่มีใครเจ็บไม่มีใครตาย
ร้านไหม้เล็กน้อยนี่คือเหตุการณ์เกิดขึ้น
ร้านข้าวมันไก่มี ผู้ชำนาญการด้านการดับเพลิง ค่ะ
ออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเหตุการณ์ครั้งนี้
ปรบมือปรบมือให้กับเจ้าของร้านที่ท่านสติดีมาก
สติดีคือสั่งลูกน้องเนี่ยเป็นผู้บัญชาการสั่งการได้เด็ดขาดจริงถูกต้องแล้ว
เหตุการณ์ถ้าหากไฟไหม้เตาแก๊สอันนี้ไฟลงได้
แต่หากไฟไหม้ถังแก๊สมันคนละรูปแบบเลยนะ
ไฟไหม้ถังแก๊สเอาน้ำฉีดมันไม่ดับ

คือถ้าน้ำยิ่งไม่ไม่ไม่ไม่แรงพอเนี่ยจะไม่สามารถดับไฟจากถังแก๊สได้ น้ำน้อยแพ้ไฟ
สำคัญก็คือหนึ่งต้องเอามือไป
ปิดวาล์วให้ได้ มือเราจะทำยังไงปิดวาล์วก็คือเอาผ้าชุบน้ำนี่ตรงกันทุกหลักการเลยถูกต้องแล้วเอามือแบบไปปิดวาล์วให้ได้หรือไม่ก็ต้องเอาน้ำเนี่ยเอาผ้าชุบน้ำแล้วไปคลุมถังแก๊ส เอาผ้าผืนใหญ่ชุบ น้ำให้แบบเปียกโชกเลยแล้วไป ค่ะ อ๋ อ
ถังแก๊สอันนี้ถูกต้องแต่ห้ามเด็ดขาดคือถังแก๊สที่ตั้งอยู่ดีเนี่ยเอาไปนอนลง
พอนอนลงมันจะเป็นข้างในมันจะเร่งเพิ่มความดันของแก๊ส
แล้วก็เพิ่มประกายไฟทำให้ไฟรุนแรงขึ้น
เพราะเห็นจากตอนแรกเนี่ยที่ถังตั้งตรงไฟมันก็ระดับหนึ่ง
แต่พอเอาไปนอนที่พื้นเท่านั้นเองไฟมันท่วมถึงเพดานเลยนะฮะ
ผู้เชี่ยวชาญก็เลยอธิบายเรื่องราวเรื่องนี้ไว้
ยกย่องจริงเจ้าของร้านเด็ดมากฮะ
สามารถคุมสถานการณ์สั่งการดับไฟ
ร้านข้าวมันไก่ไฟจะไม่ลุกท่วมฮะ

ห้ามเอาถังแก๊สนอนลงเพราะว่าจะไปเพิ่มแรงดัน
อันที่สองคือต้องใช้ผ้าชุบน้ำพันมือ

ต้องปิดวาวแก๊สให้ได้ไม่งั้นเดี๋ยวกลัวมันจะตุ้มตั้มเข้ามา
ได้ประโยชน์ด้วยนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ ใช่ครับระทึกมาก